น้องเขาเพิ่งกลับมาจากตลาดแล้วเสร็จแล้วเขาจอด

ซ้อนสองคนกันมาค่ะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบทั้งคู่เลยค่ะหลานกลับมาหลานก็ต้องไป
รับแม่รับพี่สาวหนูใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเขาก็ออกมาคนเดียวแม่เขายังไม่ออกมาด้วยพอเขา อ่า
จอดรถนะหนูก็เห็นว่านึกว่าเพื่อนเขาเขาตามมาเขาตามมาปุ๊บ
จอดข้างกันเลยแล้วเขาก็เจาะเขาก็ยิงยิงหลังก็วิ่งไปทางหนูหนูก็ไปหลบอยู่ตรงโต๊ะหินอ่อนนั่นน่ะ

จับจุดประทัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นหลานวิ่ง วิ่งเสร็จหนูก็หมอบไงว่า
เสียว่าเห็นเขาชูปืนขึ้นมาเสร็จแล้วเขายิงเข้าข้างหลังหลานก็ล้มตรงเนี้ยล้มเสร็จแล้วเขาก็นั่นหนูก็บอกว่าอย่าอย่าซ้ำอย่าซ้ำพูดอย่างเงี้ย

ตั้งลงเลยเขาก็ยิงหลานก็เลยวิ่งวิ่งมาแค่อยู่แค่ตรงนี้แล้วก็ยิงซ้ำ
รัวแบบว่าโดนข้างหลังเสร็จมันก็ล้ม
เสร็จเขาลงจากรถมาอีกป้าอย่าซ้ำ

เมื่อสักครู่นี้คือคุณน้า

ต้องสอบก่อนสืบด้วยนะคะ
เพื่อให้แน่ใจว่าน้ำหนักไปทางไหนมากกว่ากัน
ในขณะที่ตำรวจตั้งคณะทำงานแล้วเรียบร้อย
แต่ว่าถ้าดูจากวิธีการยิง
หรือว่าโดยสถานการณ์แล้วเนี่ย
มันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมว่าจะไปทางไหน
เพราะถ้าตามข่าวมันมีอยู่สองเรื่องที่ถูกพูดถึงในข่าว
คือหนึ่งเรื่องเรื่องของสถาบันนะคะ
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเคยเรียนอาชีวะนะคะ
แล้วก็เพิ่งจะไปงานสถาปนาของสถาบันมาไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่
แต่ว่ามันก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่คนในครอบครัวคิดว่า
อาจจะเป็นเรื่องของความเจ็บแค้นได้ไหม
ที่ผู้ตายเนี่ยเหมือนกับเคยเอาเบาะแสนะคะ
ไปบอกตำรวจ
เพื่อให้ตำรวจจับแก๊งลักรถค่ะ
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันทางครอบครัวไม่ได้มาร่วมรายการนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นน้าสาวหรือว่าคุณพ่อก็ตาม
แต่หนึ่งท่านที่จะคุยกันกับเราในรายการค่ะ

คือดูจากลักษณะเหตุการณ์อาจจะบอกพอได้ด้วยซ้ำไปว่า
มาแบบนี้มันผูกใจเจ็บกันขนาดไหน
แล้วข้อหาน่าจะไปถึงอย่างไร

หรือว่าทนายนิติธรแก้วโตสวัสดีค่ะทนายเจมส์

แล้วเพราะเอิญว่าทนายเจมส์ก็เคยพอจะรู้เรื่อง
พื้นที่หรือลักษณะเหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้วด้วย

ในปฐุมเนี่ยปกติเกิดเหตุลักษณะแบบนี้เยอะไหมคะ

นี่ฉันถามเหมือนฉันเป็นคนไกลปฐุมนะไม่ใช่จริงก็กรุงเทพนั่นแหละแต่แบบคือรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างอุก
รอบนี้ ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเลยอะ อ่าคือ

เหมือนกับมาเพื่อฆ่า ถูกครับ
ดูเหมือนมีการตระเตรียมการไว้ก่อนล่วงหน้า นะครับ อ่า

จะถามรายละเอียดจากน้าสาวก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะเราคุยกับคุณน้าก่อน

เห็นทุกขั้นทุกตอนที่หลานโดนทำร้าย
คุณสมศรีพันบุตรนะคะ

ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ

คุณน้าตั้งแต่เกิดเหตุเช้ามืดเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งถึงตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ย

น่าจะเกิดจากความเจ็บแค้นเรื่องอะไร

น่าจะเกี่ยวกับสถาบันการศึกษาค่ะ
ทำไมถึงไปเรื่องนั้นนะคะ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นเรื่องสถาบันคะ

ก็ตัดประเด็นไปแบบว่าเรื่องขโมย

หรือว่าเป็นไลน์ที่ผู้ตายคุยกับใคร
ไลน์กลุ่มเขาค่ะอ่า

ของเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันเหรอคะหรือยังไงคะ
อันนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่พี่ตำรวจชนเมื่อตอนเย็นประมาณห้าโมงกว่านี้

บอกว่าพอเขาเอาโทรศัพท์ไปเช็คอะ
เพิ่งจะเจอแบบว่ามีการท้าทายกัน
ฟังอะค่ะ ตำรวจบอก
วันไหนคะ เขาไม่ได้บอกค่ะเพราะว่าเขาจะค่อยค่อยสืบไปแล้วตัดไปทีละประเด็นทีละประเด็นเนี่ย

มันมีหลายข้อความที่หลานเป็นคนโพสต์
แบบว่าโจ๊กประทุมวัน
เจอได้ทุกเมื่ออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอ้างชื่ออ้างชื่อสถาบันปฐุมวัน
นะคะอืมเอ๊ะคุณน้าครอบครัว
ครอบครัวเขาเนี่ยนะคะน้องเนี่ยมีพี่น้องไหมคะ
ผู้ตายเนี่ยมี มีพี่น้องสามคนค่ะ
เขาเป็นลูกคนที่เท่าไหร่คะ คนสุดท้องค่ะ
แล้วเขาเรียนอยู่ที่สถาบันอาชีวะที่ว่าเนี่ยเรียนอยู่กี่ปีคะ
เขาเรียนปฐุมวันอยู่ปีครึ่งค่ะ

เขาออกมาเพราะว่าช่วงนั้นแบบว่านักศึกษาที่สถาบันนี้เขามีเรื่องกันเยอะค่ะ
มีเรื่องกันบ่อยแล้วทีนี้แม่เขาก็เป็นห่วงเพราะว่าเขาต้องขับมอเตอร์ไซค์ไป
เขาก็เลยต้องแบบว่าย้ายสถาบันดอบการศึกษาไว้หนึ่งปี
แล้วก็ย้ายย้ายมาวลัยลงกรค่ะอ่า
เขาเอางี้นะคะถามคุณน้าก่อน
คือจริงเรานัดคุณพ่อไว้แต่เผื่อว่าเดี๋ยวจะไม่ได้คุยกัน

คือผู้ตายเนี่ยปกติแล้วเป็นคนเกเรมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งบ่อย
ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะ

ทุกคนระแวกนี้แบบว่ารักเขาทุกคนเพราะเขาเป็นเด็กเป็นเด็กดีอะเป็นเด็กเรียน

เพราะว่าอย่างเช้าเนี่ยตีสามปุ๊บเขาจะต้องเขาจะต้องตื่น
แล้วเขาจะต้องไปตลาดสุชาติที่รังสิตใช่ป่ะคะ

ตลาดสุชาติเสร็จเพื่อซื้อของมาเตรียมของขายต้มเลือดหมูกับโจ๊ก
เพราะเขาจะกลับมาเนี่ยเกือบตีสี่อะค่ะ
กลับมาเกือบตีสี่เสร็จแล้วเขาก็จะเอาของมาไว้ที่รถเข็นก่อน
แล้วค่อยเข้าไปรับแม่เขา

เข้าไปรับแม่เขาเสร็จแล้วเขาถึงจะออกมาเตรียมของขายพร้อมกันนะคะ
แล้วหนูก็ขายหมูข้างนั้นเขาไม่ใช่เด็กเกเลยค่ะ
แล้วพอนั่นเสร็จแล้วเขาจะเข้าบ้านตอนประมาณหกโมงกว่าถึงเจ็ดโมง
เสร็จแล้วเขาก็นี่ออกมาช่วยล้างอีกทีหนึ่งค่ะ
ออกมาช่วยเก็บร้านและล้างถ้วยล้างจานอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ทุกวัน ทุกวันเลยค่ะไม่เคยมีวันหยุดเลยเขาทำอย่างนี้
แล้วแม่เขาทำงานตอนเย็นสี่โมงเย็น
คือเขาต้องไปส่งแม่เขาที่สวนศรีนครินอีกนะคะ
คุณน้าตั้งตั้งแต่เห็นหลานไปเรียนมาเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะระดับไหนก็แล้วแต่ตั้งแต่เขาโตมาเป็นวัยรุ่นมาเนี่ย
ไม่เคยมีประวัติมีเรื่องชกต่อยทะเลาะกับใครเลยเหรอคะ

แถวนี้ก็ไม่มีเพราะเขาไม่ใช่คนกินเหล้า
ไม่ใช่คนดูดบุหรี่
ไม่เคยมีมีรอยฟกช้ำดำเขียวมีไหมคะ
ไม่มีค่ะน่าจะมีสักครั้งเดียวตอน

มันเป็นงานสงการนะคะงานแบบว่า
นั่นก็คือเขาก็ช่วยช่วยคนแบบว่าคนรู้จักแค่เข้าไป
แล้วเขาก็โดนลูกหลงแค่นั้นแหละค่ะ
แล้วน้องก็ไม่ได้เป็นคนเกเรียนด้วยใช่ไหมคะ

จุดห้าเก้าค่ะ อืมแล้วเพื่อนกลุ่มเพื่อนเขาเท่าที่เราเคยเห็น
เป็นเด็กลุยบูบูไหมคะ?

เพื่อนเขาก็ทำมาหากินกันทั้งนั้น
ขายของหาขายของหาขายลูกชิ้นหาขายอะไรกันอย่างนี้ค่ะ

มาบ่อยไหมคะ ไม่เยอะค่ะไม่เยอะค่ะ

เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้นะถ้าถ้าฟังจากคุณน้านะคะ

กับน้ำหนักที่ณตอนนี้ตำรวจคาดว่าอาจจะเป็นเรื่องสถาบันเนี่ย

เพราะว่าถ้าที่บอกเนี่ยนะคะคือ
ถ้าดูแล้วน้องเขาไปเขียนมีการท้าทายมีการท้าทายยั่วยุกันเนี่ย
คือมันมันคนละบุคลิกกันเลยนะคะ
ค่ะอันนั้นหนูก็เพิ่งรู้จากตอนเย็น
เพราะว่าพี่ตำรวจคือเขาอยู่แถวบ้านนะคะ
ทุกคนที่ได้ยินจากพี่เขาพูดให้ฟัง
ยังแบบโอ๊ยเราก็ไม่รู้นะ
คือเขาไม่เคยเล่าให้ฟังเรื่องตรงจุดนี้ไง
พอมาได้ยินแล้วยังอึ้งกันเลยอะค่ะ
ทีนี้เมื่อต้นเดือนที่แล้วใช่ไหมคะ
ที่บอกว่าน้องไปร่วมงานสถาบัน

ซึ่งคุณน้าพอจำได้ไหม
วันนั้นน่ะแล้วกลับมาบ้านเขามีเรื่องมีเรื่องอะไร
เล่าให้พ่อแม่ให้คุณน้าฟังไหมว่า
ไปเจอใครไปเจอคู่อาฆาต
ไปเจอกลุ่มไหนท้าทายยั่วยุกันมีไหม
เลยค่ะไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเลยค่ะ
และหนูก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาไปที่สถาบันนั้น
เพราะทุกทีถ้าเกิดเขาไม่อยู่
นี่คือเขาจะไปบ้านแฟนเขาที่คลองสามค่ะ อืม เอา
ตั้งแต่ที่ไปงานของสถาบันกลับมา
ก็ไม่ได้มีอะไรดูผิดปกติเลยใช่ไหมคะ

ก็ทำทำอย่างนี้ปกติทุกวันคือเย็นสี่โมงเย็น
ไปส่งแม่แม่ไปทำงานอีกที่หนึ่งพอตีหนึ่งไปรับตีหนึ่งไปรับ
เสร็จแล้วกลับมานอนชั่วโมงกว่าตีสามออกไปซื้อของอย่างนี้ทุกวันค่ะ
ไม่มีประวัติทะเลาะด้วยไม่ได้อืม และ
แล้วอย่างนี้พอตำรวจบอกเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาว่า

คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเขาได้รู้ยังคะ
ว่ามันมีข้อมูลนี้ในโทรศัพท์ค่ะ
ตอนที่ตำรวจเขามาบอกให้ฟังพ่อแม่เขายังไม่อยู่ค่ะ
เพราะแม่เขายังไม่ออกมาจากในบ้านเขาเข้าไปอาบน้ำ
แล้วเสร็จแล้วยังไม่ได้มีใครพูดให้พ่อแม่เขาฟังว่า
ว่าเจอในไลน์ของหลานว่า
ว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ท้าทายกันต่างสถาบันอย่างนี้
ยังไม่มีใครพูดกับแม่ค่ะเพราะว่าเขายังยุ่งกันอยู่อะค่ะ
เอาล่ะอันนี้คือหนึ่งเรื่องนะคะขอไปอีกหนึ่งเรื่อง
เขามีเพื่อนสาวสนิทคือเขามีแฟนสาวอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือน้องพลอยไพรินค่ะ

พบนานแล้วค่ะเจ็ดแปดปีแล้วค่ะ อ๋อไม่
ไม่น่าจะเป็นสาเหตุให้ขัดแย้งหึงหวง
ไม่ไม่แน่นอนค่ะไม่ใช่แน่นอนค่ะ
น้องผู้หญิงยังไปมาหาสู่กันตามปกติใช่ไหมคะ
ค่ะไปตลอดเสาร์อาทิตย์นี่คือจะมาที่นี่ตลอด
ถ้าเกิดแบบว่าหนูไม่ไปก็คือผู้หญิงจะมาค่ะ
งั้นดิฉันตัดเรื่องนี้ออกสั้นทีนี้มันมีหนึ่งเรื่องที่
ที่มันอยู่ในข่าวด้วยค่ะคุณน้าที่บอกว่าน้องเนี่ยเคยไปแจ้งความ
ใช่ไหมคะว่ามีคนลักรถจักรยานยนต์ของคุณพ่อไป
คุณพ่อเคยไปแจ้งความไว้แล้วน้องเนี่ยไปบอกเบาะแสให้ตำรวจไปจับ

แล้วคือเขามาจอดตอนช่วงตีหนึ่งใช่ป่ะคะค่ะจอดช่วงตีหนึ่งเสร็จแล้วรถเขาลืมล็อกคอ
มันเป็นรถของพ่อเขาค่ะรถขับวินนะคะรถป้ายเหลือง
จอดไว้เสร็จแล้วเขาก็เข้าไปนอนเพราะว่าเพื่อตีสามอะ

แล้วเด็กกลุ่มนี้มันยังเป็นเด็กเพิ่งอายุสิบห้าเอง
แต่ประเด็นนี้หนูว่าไม่น่าจะใช่หรอก

มันเพิ่งอายุสิบห้าปีไม่น่าจะไม่ใช่
ไม่น่าจะใช่ประเด็นนี้หนูว่า

จะกล้าแบบว่าทำก่อคดีแบบอย่างนี้

พอลักไปเสร็จแล้วแล้วยังไงต่อคะ
น้องไป เจอยัง อืมรักไป เสร็จแล้ว มันก็เด็กในกลุ่มอะ
คือมันมาพูดมันมาพูดให้มาพูดให้กันรู้ไงเพื่อนในกลุ่มมัน
มาพูดเสร็จแล้วไอ้เด็กคนแถวบ้านมันก็เลยมาเล่าให้หลานฟังว่า
คนชื่อไอ้ตังค์มันขโมยรถไปอะไรอย่างนี้
แล้วไปไปฝั่งปฐุมนู่นไปไปจอดเอาไว้ไปชำแหละรถอะไรอย่างเงี้ย

แล้วพอทางนี้รู้ก็เลยถามก็เลยให้มันไปหลอกถามแบบว่าอยู่แถวหมู่บ้านไหน
หลานก็เลยไปบอกพี่ตำรวจเขาแล้วก็เลยพาไป

ค่ะได้ตัวแล้วก็ได้รถตอนนี้รถยังจอดอยู่ที่โรงพักเลยค่ะ
ได้ตัวเนี่ยคือได้ตัวเด็กสี่คนที่ทำหรือว่าได้ตัว
สองคนค่ะได้ตัวแค่สองคนคือเด็กคือเด็กอายุสิบห้าทั้งคู่ค่ะที่ได้ตัว
แต่คนหัวโจกที่อายุสิบแปดกับนั่นยังไม่ได้ตัวค่ะเขาหนีไป
คืออย่างนี้ค่ะคุณน้าถึงแม้ว่าคุณน้าจะคิดว่าเด็กอายุสิบห้าที่เป็นคนทำ
ไม่น่าจะมาก่อเหตุยิงเนี่ยแต่ดิฉันกำลังจะจะถามว่า
คือตำรวจเขาได้สืบต่อไหมคะว่าเด็กสี่คนที่ว่านี้สังกัดอยู่แก๊งใหญ่กว่านี้หรือเปล่า
เป็นลูกน้องใครทำงานให้ใครคืออาจจะเป็นผูกใจเจ็บไปที่แก๊งเขาน่ะ
หรือทำกันแค่สี่คนตำรวจบอกไหมคะ
อันนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
แต่คุณอาคิดว่าไม่น่าจะใช่เรื่องแค้นกันเรื่องนี้นะ
ค่ะไม่น่าจะใช่
ดิฉันย้อนไปนิดเดียวคุณน้าถ้าตำรวจไม่ได้บอกเมื่อตอนเย็น
ว่าในโทรศัพท์มีการโพสต์ท้าทายกันเนี่ย
คุณน้าคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นไหนที่หลานโดนยิงคะ
ก็หนูก็ยังคิดว่าประเด็นสถาบันการศึกษามากกว่าค่ะ
ที่หลานไม่มีประวัติเนี่ยนะค่ะ
คุณน้าเรากลับมาที่เหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนะคะ
คุณน้าสังเกตอะไรได้บ้างของเช้าวันนี้คะ
ไม่มีไม่มีอะไรที่แบบผิดสังเกตเลย
หนูก็ยังงงเลยแบบว่าถ้าเกิดหลานหนูรู้ตัวว่ามีคนอะ
จะตามมายิงถ้าเกิดสัญชาติยานคน
เขาจะไม่จอดรถหรอกถ้าเกิดเขารู้ว่ารถคันที่ตามมาเป็นรถคู่อลิอะ
เขาจะต้องแบบว่าเลยไปเลยจะไม่จอดใช่ป่ะคะ
นี่เขาไม่รู้ไงเขาไม่รู้ตัวว่าเขาจะโดนไล่ยิงไง
เขาก็จอดรถพอจอดรถปุ๊บคันนู้นมันก็เบรกฟึ๊บเลย
เขายังไม่คิดนะเขาก็คิดว่ารถทั่วไปคือขี่ตามมา
ถ้าเกิดเป็นสัญชาติยานคนถ้าเกิดรู้ว่ามีคนจะตามมาตามมาทำร้ายเนี่ย
เขาจะต้องแบบว่าขับเลยไปก่อนแล้วค่อยไปวกกลับทางไหนก็ได้

คุณน้าเดี๋ยวคุณน้าถือสายสักครู่เราขอพักโฆษณาแวบเดียว
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูลักษณะการก่อเหตุนะคะ
เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อสักครู่ค่ะ ค่ะค่ะ สนับสนุนโดย เซฟทีคัทสมาร์ทตัด
ก่อนตายเตือนก่อนวายวอด คุณผู้ชมคะที่เราจะคุยกันตอนนี้คือลักษณะของการก่อเหตุ
ถ้าคุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดมันอาจจะบอกได้

แล้วอาจจะพอบอกได้ว่ารักษณะการก่อเหตุมันน่าจะไปน้ำหนักทางไหนเนาะทนายเจมส์

ขอคุยกับคุณน้าต่ออีกนิดเดียวเดี๋ยวเรามาคุยกัน

คุณน้าหลานเนี่ยมากลับมาถึงที่บ้านเนี่ย
คือเวลาตามปกติของทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ทุกวันคือเขาจะต้องกลับตีสี่ตรงใช่ป่ะคะ
แต่เมื่อคืนนี้คือเขาตื่นช้าไงหนูเป็นคนไปเรียกเขา
มันก็เลยเวลาตีสามนะทุกทีเขาต้องไปตลาดไง
ตอนนี้เขาเลยเวลามาถึงตีสามยี่สิบหนูก็เลยเดินไป
เพราะบ้านหนูห่างกันแค่หลังเดียวหนูก็เดินไปเรียกเขา
หนูหนูเลยเวลาแล้วไม่ไปตลาดเหรอบอกกำลังจะออก
มันก็พูดอย่างนี้มันก็เลยขับรถออกไป
ถ้ากับวันนี้ช้าหน่อยค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวว่าเขาจะไปแวะไหน
คือเขาออกช้าเขาก็เลยกลับมาช้าเนอะใช่ไหมคะ
ค่ะออกช้าเขาก็เลยกลับช้าค่ะ
แล้วก็อย่างที่คุณสมศรีบอกเมื่อสักครู่นี้คือว่า
ดูลักษณะแล้วเนี่ยไม่รู้หรอกว่าโดนตาม
ค่ะไม่รู้หรอกค่ะถ้ารู้ว่าเขาต้องไม่จอดรถค่ะ
ก็คือพอมาจอดที่ร้านปกติแล้วเนี่ย
ตามข่าวคือยังไม่ก้าวลงจากรถเลยใช่ไหมคะ?
ยังค่ะยังไม่ก้าวลงยังไม่เอาค่ะตั้งลงเลยค่ะ
พอเขาจอดปุ๊บแล้วเขาแบบว่าทางนู้นก็จอดปุ๊บ
ทางหลานหนูยังไม่คาดคิดว่าจะเป็นคู่อลิหรือว่าเป็นใครเขายังไม่รู้เลยค่ะ
พอจอดปุ๊บแล้วเขาก็เห็นปืนมันยังไม่ลงจากรถเลย
ปืนอะมันยิงมาแล้วเสียงก็ดังปั้ง
หนูก็ตกใจก็มองไปเห็นเป็นปืนหนูก็รีบวิ่งมาตรงโต๊ะหินเลยค่ะ
ครั้งแรกที่ได้ยินเสียงคือได้ยินปั้งเดียวหรือได้ยินหลายปั้งคะ
ทีแรกได้ยินปั้งก่อนค่ะแล้วก็รัวตามมาเลยค่ะ
อ่าตอนที่ปั้งเนี่ยนะคือคุณน้าได้พอมองเห็นไหมว่า
คือลักษณะลักษณะมันเต็มใบใช่ไหมหมวกกันน็อกคือจะไม่เห็นหน้าอะไรเลยนะ
อ่าทีนี้ ได้ อ่าได้เห็นไหมว่าลักษณะของการตามยิงน่ะ ยังไม่ เห็นใครค่ะ
คือตามยิงเหมือนกับแบบแค้นคือจะเอาให้ตายหรือยังไง

ทีแรกการยิงเขาก็แค่แบบว่ายิงมาแบบว่ายังไม่หวังผลเท่าไหร่
แต่ทีนี้พอหลานวิ่งอะพอหลานวิ่งเขาก็ลงจากรถเหมือนตามแบบว่าจะหวังผลเอาให้ตายเลยอะค่ะ
อ่าตอนที่ปั้งแรกเนี่ยคือยิงจากทางด้านหลังเหรอคะ
ลิงจากด้านหน้าของหลานค่ะเพราะรถเขาจะจอดเลยไปด้านหน้าประมาณเมตรครึ่งค่ะ
เหมือนเขาหันกลับไปยิงหลานใช่ไหมคะ

พอหันกลับไปยิงปุ๊บหลานก้าวลงมาแล้วเขาวิ่งเข้าบ้านใช่ไหม

เพราะบ้านยังไม่เปิดไงคะบ้านบ้านเป็นร้านค้าเป็นประตูประตูประตูรั้ว

แต่หนูว่าหลบหมอบอยู่ตรงโต๊ะหินแล้ว
อ่าแล้วคนร้ายทำไงต่อคะ
พอเขาตั้งท่าจะวิ่งทางนู้นมาก้าว
พอยกขาลงมาจากรถเสร็จแล้วมันก็ยิงรัวอีกปั้งปั้ง
รัวมาอีกสองนัดเสร็จแล้วหนูก็มองหลานแบบว่าเหมือนก็โดนแล้วแหละ
โดนเข้าช่วงหลังแล้วก็ปั้งมันเหมือนกับ สองสามนัดแบบรัวตามมาอย่างเงี้ย
ค่ะเสร็จแล้วเขาก็หลานก็ล้มเหมือนเหมือนไอ้นัทที่นั่นอะโดนขาค่ะ
เขาก็ล้มลงนอนข้างหนูเลยหนูก็เห็นเขาเดินตามมาติดติดเลย
ใกล้ใกล้จะถึงตัวหลานหนูแล้วหนูก็ยกมือไหว้เขาบอกว่า
อย่าซ้ำอย่าซ้ำขอร้องล่ะอย่าซ้ำเลย
เขาก็เลยเจาะยิงอีกสองนัดค่ะปั้งปั้งนั่นแหละแล้วก็หมดโม่เขา
เขาก็เลยเดินถอยหลังแล้วก็เดินก้าวขึ้นรถแล้วขับออกไปเลยค่ะ
คุณน้าตอนที่คุณน้ายกมือขอร้องเขาเนี่ยนะคะ
เขาหันมาจะทำร้ายคุณน้าด้วยไหม
ไม่ค่ะเขาแบบว่าเจาะจงไปที่หลานคนเดียวเลย
คุณน้าคะจากสภาพศพแล้วเนี่ยทุกนัดเนี่ยเข้าบริเวณไหนของตัวน้องบ้างคะ
ที่หนูเห็นเข้าข้างหลังแล้วก็เข้าตรงโคนขาซ้าย
แล้วก็หน้าอกสองค่ะ

แต่ตำรวจเขาบอกว่าเข้าด้านหลังทะลุหน้าอกก่อนแล้ว

แต่ตอนที่เขาไปผ่าชนสูตรมาเขาบอกว่า
หัวกระสุนกระสุนอยู่ที่แบบว่าเป็นแผลหกหกนัดเลยค่ะ

แสดงว่าที่หนูคิดว่าเขายิงพลาดทีแรกอะ
แสดงว่าเขาเฉียดตรงเอวแล้วไปโดนรถเข็นแน่เลย

คุณน้าที่คุณน้าเห็นมันเป็นปืนแบบลูกโม่ใช่ไหมคะ

มองว่าน่าจะเป็นลูกโม่ค่ะ

แล้วตอนเขายิงหมดหมดโม่เสร็จแล้วเนี่ย
เขาก็ไม่ได้หันมามองคุณน้าเขาก็

ที่หลานแบบว่ามาโดนเจาะยิงตรงที่หน้าอกเนี่ยเหรอ
หนูก็ช็อกแล้วเขาก็เห็นเขาแบบว่าไปเลย
แล้วพอดีพี่อะที่ขายห่อหมกฝั่งตรงข้ามอะ

พอดีมันก็มองพี่แล้วมันก็ขับรถไปเลยค่ะ

ตอนที่เขายิงเสร็จแล้วเขากลับไปที่รถเนี่ย
คือลักษณะคือรีบวิ่งขึ้นไปหรือเดินธรรมดา

แค่เดินเดินแบบว่าเดินเดินก้าวจังหวะเร็วอะค่ะ
ไม่ถึงกับวิ่งค่ะ อ่าสองคนสอง
คนที่มาเนี่ยนะคะแต่งตัวแต่งตัวธรรมดาเลยไหม
เสื้อยืดกางเกงขาสั้นหรือว่าแต่งตัวยังไงคะ
ใส่กางเกงยีนขายาวลักษณะเหมือนกางเกงยีนนะคะ

ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำค่ะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ

ทั้งคู่ค่ะหมวกกันน็อกเต็มใบทั้งคู่ค่ะ
เอาอย่างนี้คุณน้าค่ะเดี๋ยวดิฉันเหลือเวลาไว้จะคุยกับคุณพ่อเพิ่มเติมว่า
สาเหตุมันไปทั้งเรื่องของความขัดแย้งสถาบันจริงหรือไม่
ยังไงขอบคุณคุณน้าที่ให้รายละเอียดทั้งหมดนะคะ

คุณน้าใกล้เหตุการณ์มาก

คือใกล้เหตุการณ์มากจนหวาดเสียวนะคะว่า
ว่าจะโดนทำร้ายไปด้วยตอนแรก

แต่พอทั้งหมดที่คุณน้าเล่ามาทนายเจมองยังไงคะ?
คือผมมองว่าลักษณะของเด็กเนี่ยนะครับ
การที่เขาเนี่ยเรียนหนังสือเก่งนะครับ

แต่บุคลิกเขาไม่บอกเลยนะ
บางคนเนี่ยปกปิดบุคลิกของตัวเองครับ
คืออยู่บ้านเนี่ยเรียบร้อย แต่พออยู่กับเพื่อน

อยู่ต่อสื่อสังคมออนไลน์ก็จะเป็นอีกบุคลิกหนึ่ง

ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาแสดงออกมาเนี่ยสิ่งที่
สิ่งที่น่ากลัวก็คือการโพสต์ลอย

แบบนี้คนที่คิดใส่ตัวเองเขามีเยอะ อาจจะ
อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาท้าใครหรือเปล่า

คือไม่รู้ว่ามีคู่กรณีชัดเจนหรือเปล่า
หรือว่าแค่หมั่นไส้ในแง่ของการ
เหมือนกับพูดในฐานะที่ตัวเองเป็นสิทธิ์สถาบันนี้

ครับ ซึ่งอย่าลืมว่าหลังก่อนก่อนหน้านี้

คราวนี้พอมีการโพสต์ในลักษณะแบบนี้
มันคือเหมือนกับเป็นการเชิญชวนให้

นะครับพอดูลักษณะของการทำร้ายนะครับ

ประกอบกับ ตำแหน่งของการที่ยิงเนี่ยนะครับ

เจตนาชัดเจนครับว่าเจตนาฆ่าแน่
เพียงแต่จะเป็นการฆ่าธรรมดา

มีบางเหตุการณ์นะครับ
มีการถอดทะเบียนป้ายทะเบียนออก

มีการลักษณะว่าเตรียมอาวุธปืนและเครื่องกระสุนมา
บางทีเตรียมมงเตรียมมีดมาด้วย
มันมันสามารถอย่างอย่างเหตุการณ์นี้มันบอกได้จาก

การใช้หมวกกันน็อกเต็มใบใส่เสื้อ

เป็นไปได้นะครับเพราะว่าบางคนพร้อมที่จะเกาะเหตุ

เพื่อที่จะไม่ให้คนที่พบเห็นเขาจำได้

แต่เมื่อสักครู่นี้ทนายเจมส์ที่เรานั่งเห็นกล้องวงจรปิดด้วยกันเนี่ยนะคะ
คือเอางี้ถ้าเราเข้าใจนะตอนนี้ตามกล้องวงจรปิด

ใช่ไหมคะโดยที่ไม่แน่ใจว่าเหมือนกับจำรถได้
จำรถได้พอดีหรือแบบตะเวนหาอยู่

จากมุมนี้ เนี่ยนะคะที่ที่ขึ้นไว้ให้เนี่ย
คือผมมองไว้สองประเด็นนะ ประเด็นที่หนึ่งก็คือ
เขาอาจจะไปหาที่ร้าน
ณเวลาตีสี่แต่น้องไม่อยู่
เขาก็เลยจะตามไปที่ตลาดหรือเปล่า
คือถ้าสมมุติเราดูกล้องวงจรปิดเราก็อาจจะงงนิดนึงว่า
ตกลงมันเหมือนกับเผอิญเจอ
หรือขี่รถหากันใช่ไหมเพราะมันมีการวกรถกลับ
ถ้าดูตามกล้องนะแต่ที่คุณน้าเล่าคือว่า
วันนั้นออกสาย ออกสายกลับมาครับ ก็
อย่างที่ผมบอกไงว่าบางทีเป้าหมายเนี่ยนิ่งแล้ว
ก็คือจะมาที่ร้านเนี่ยตีสี่ประจำสมมุติ อ่า
อาจจะมีการขับรถไปตามที่ตลาดหรือเปล่า
ขับรถไปหาพอ เจอก็วนรถกลับ อืม
ขับรถสวนกันเนี่ยบางทีไฟเปิดไฟสูงไง
แล้วก็เราคุยกันนะตอนนี้คือเราดูภาพแค่นั้นนะคะ

แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าถ้าตำรวจดูกล้องวงจรปิด

ก็เลยไม่รู้ว่าคืออย่างที่นายเจบอกไปร้านแล้วผิดเวลาไม่เจอ

หรือมันจะมีเรื่องอื่นระหว่างทางถ้าสมมุติจะไม่ใช่เรื่องสถาบันจริง

คือถ้าตัดคือผมจะบอกก่อนนะฮะถ้าสมมุติว่าขับรถสวนกันแล้วไฟแยงตากันเนี่ย
อันนี้คือ ฆ่าธรรมดาแล้วนะไม่ใช่เป็นการไต่ตองไว้ก่อน
คือคือต่างกันนิดเดียวข้อหาต่างเลย

ใช่ไหมคะแล้วถ้าสมมุติเข้าไต่ตองคือหนักเลย
หนักครับอันนั้นโทษประหารชีวิตสถานเดียว
แต่ถ้าเป็นการฆ่าคนตายโดยเจตนาเนี่ย
จะมีตั้งแต่ประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิต
จำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี

แต่ถ้าไต่ตองเนี่ยคือประหารชีวิตสถานเดียวเลย
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าฟังคุณพ่ออย่างท่าน
ว่าคุณพ่อพอจะรู้เรื่องไหมในเรื่องของสถาบัน
ถ้าตำรวจให้น้ำหนักทางนี้จากการบอกคุณน้านะคะ

เราอาจจะไม่รู้บุคลิกของเด็กเมื่อออกจากบ้านก็ได้
คุณพ่อทราบไหมสักครู่ค่ะ

คุณปรีชาสนทิค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณพ่อค่ะยังไงทางไทยรัฐทีวี

แล้วคุณน้าบอกว่าตำรวจให้ข้อมูล
เหมือนกับน้ำหนักคดีตอนนี้เนี่ยน่าจะไปทางเรื่อง
เหมือนกับมีการท้าทายกัน

ว่ามีคู่กรณีเป็นใครอย่างไร

บุคลิกของน้องเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม

แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็น่าจะเป็นไปได้
คุณพ่อเคยทราบไหมว่าว่าน้องเนี่ย
เคยมีเรื่องทะเลาะกับใคร
ไม่ได้ดูก็ลูกไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลยครับ

อืมอืม
คุณพ่อน้องไม่ได้มีประวัติแบบชกต่อย
มีเรื่องมีราวอะไรเลยเหรอคะ
ไม่มีเนี่ยมีแต่พี่ชายก็

คุณพ่อคะคุณน้าเนี่ยบอกว่าน้องเนี่ย
ไปเรียนอยู่ที่สถาบันอาชีวะเนี่ยนะคะ
ที่น้องเรียนอยู่เนี่ยปีครึ่ง
แล้วแล้วทำไม เรียนแค่ปีครึ่งถึงออกอะคะคุณพ่อ ครับ

ก็เพราะเพื่อนเสียชีวิตไปสองคนแล้ว

แกก็ลาออกมาเรียนที่
วิทยาลัยลงกรมหาลัยกรุงเทพเนี่ย

น้องลาออกเองใช่ไหม?

ก็มารู้ตอนหลังว่าน้องเขาลาออก
ก็ถามว่าทำไมเรียนยังไม่จบ
แม่เขาบอกว่าเขาลาออกมาถ้าได้ปี

พ่อก็เพิ่งจะรู้เพราะตอนนั้นพ่อก็ไปตายมา
ไม่ได้อยู่บ้านเกือบสี่ปี
ต่างจังหวัดมั่งทำงานอะไรมั่ง

น้องเรียนแค่ปีครึ่งคือน้องตัดสินใจออกเอง
เพราะว่าเพื่อนเสียชีวิตไปสองคนเหรอ?

แล้วเพื่อนเสียชีวิตจากเรื่องอะไรคะพ่อ

เพื่อนเขาอะเพื่อนเขาที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้สองคนนะคะ

น้องที่ที่เขาหนีออกมานี่เหรอเพื่อนเพื่อนของ

โดนยิงในรถแท็กซี่เสียชีวิตสองคนนะ

นานไหมพ่อกว่าน้องจะลาออกมาน่ะ

ก็พอเพื่อนตายก็ไปเรียนได้เดือนหนึ่งนะมั้ง
เขาก็เพื่อนตายสองคนแล้วก็เรียนมาอีก
ก็ประมาณปีกว่าแล้วก็ถึงลาออก
คงความโดนความกดดันไม่ไหวหรือไง

บุคลิกน้องเนี่ยเวลาไปเรียนนะ
เวลาอยู่กับเพื่อนเขาเป็นคนบูบูไหมคะ

แล้วเขาก็ปกติก็พูดจาดี
ไม่มีหาอะไรมากมายค่ะ
คุณพ่อตำรวจได้บอกรายละเอียดหรือยังคะ
ว่าข้อความที่น้องไปเขียนเนี่ยมันเป็นยังไง

เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเรียกอีกครั้งหนึ่ง
แต่วันนี้เขาเรียกไปสอบว่าให้กล้องวงจรปิด
แล้วก็สอบปากคำเรื่องเกี่ยวกับนี่
เอาไปไงมาไงอะไรยังไง
แล้วก็ให้ใบ
มาให้ไปเดินเรื่องเรื่องค่าช่วยค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้

เข้าใจค่ะคุณพ่อยังไงขอบคุณคุณพ่อมากเลยนะคะ
สำหรับข้อมูลนะเดี๋ยวเราคุยกันในรายการต่อนะคะพ่อ
ครับตอนนี้กำลังจะส่งแขกนะครับ

ถ้าฟังจากที่พ่อเล่านี่
ก็คือบุคลิกปกติถูกไหมฮะ

แต่คือส่วนใหญ่ผมบอกพ่อแม่ส่วนใหญ่เขาไม่รู้หรอก

ว่าน้องเขามีบุคลิกยังไง
ถ้าเป็นไปตามที่คุณพ่อเล่าว่าเจ้าตัวลาออกเอง

กรณีเพื่อนก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตไปสองคนนี่คือ
เขาก็เหมือนกับ ก็ ไม่ใช่คนที่อยากจะมีเรื่องนะคือคือณ วันนี้เรา

แต่เราอาจจะไม่รู้ว่าสองคนนั้น

หรือว่าสื่อสังคมออนไลน์ที่เขาเคยโพสต์ใช่ไหมครับในไลน์ในอะไรก็แล้วแต่
อันนี้สาเหตุที่หนึ่งสาเหตุที่สองก็คือไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันคือการเห็นกันแล้ววนรถไปหา
หรือว่าเป็นการวนรถหลายรอบแล้ว
ถ้าเกิดเป็นวนเป็นการวนรถหลายรอบเลยนะครับเขาเรียกว่าวนหาเป้าหมาย
ถ้าเป้าหมายยังไม่นิ่งเขาก็ต้องวนอยู่อย่างนั้นไป
ถ้าเป้าหมายนิ่งเขาก็จะก่อเหตุ
ถ้าสมมุติวนรถหานี่เข้าไต่ตองเลยเหรอทนายเจมส์ ไต่ตองครับ
หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วไปฆ่าเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่อง

คือถ้าฟังจากนี้นะคะฟังจากนี้
แล้วก็ฟังจากที่ตำรวจบอกคุณน้าเนี่ย
น้ำหนักไปทั้งเรื่องความขัดแย้งในแง่ของสถาบัน

แต่ว่าเรายังไม่ได้รายละเอียดทั้งหมดนะคะคุณผู้ชม
ว่าตำรวจไม่ว่าจะเป็นผู้การรองผู้การหรือภูมิกับบอกขอทำงานก่อน

เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวแล้วว่าจังหวัดไหนมีแก๊งมีอะไรยังไงใครดุ

คือการยิงกันทำร้ายร่างกายกันมันมีอยู่ทุกจังหวัดแหละครับ
แต่ว่ามันจะเป็นข่าวหรือเปล่าแค่นั้นเอง แต่อันนี้ลักษณะตอนที่ข่าวมาเราตกใจตรงที่ว่า อายุน้อย แล้วยิงหมดเลย
หมด ยิงหมดเลย ก็เลย มันคือมันดูสาเหตุไม่เจอเลยค่ะข่าวที่มาตลอดทั้งวันนะ หมดหมดแม็ก
ไม่รู้จะสาเหตุอะไรที่ทำให้กดไปหมดแม็กซ์เลย
คือโม่หนึ่งเนี่ยเขาจะมีหกนัดถูกไหมครับ
ปัญหาคือไปมีมูลเหตุจูงใจอะไรไปโกรธแค้นอะไรกับนักหนา
ถึงยิงหมดขนาดนั้น
เพราะปกติเนี่ยการระบายความแค้นหนึ่งนัดสองนัดกลับแล้วก็มี
เรียนถามนิดเดียวเนื่องจากทนายเจมส์อยู่พื้นที่นี้ด้วยนะคะ

ทีมสืบจังหวัดปฐุมนี่อันดับหนึ่งนะครับ
ในสายตาผมนะครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะเดี๋ยวตามกันต่อกับไทยรัฐทีวี
คือดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อน

บอกขอทำงานก่อนตั้งคณะทำงานแล้วเรียบร้อย

อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะยังมีอีกหลายข่าว
ข่าวนี้เดี๋ยวรอค่ะคุณผู้ชมเพิ่งจะเกิดนะคะ
แล้วดูเบาะแสก็ไม่น่าจะยากด้วยค่ะ